หมีแดง ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเออยังไม่รู้รู้จักกันดีหรือยังก็ไม่รู้แต่ว่าดูท้องป่องมาซะละ ไม่เป็นไรยังไงพ่อก็รักพ่อก็เลยมาทำความรู้จัก เอ้า
ทักทายกันนิดนึง ค่ะ นึกภาพนะเหมือนในหนังเลยนะ มีข่าวมาบอกพ่อพ่อครับ ผมผมทำผู้หญิงท้องครับพ่อ พ่อครับ พ่อครับผมผมผมมีอะไรจะบอกครับ อันนี้แฟนผมครับ ครับ อ่าว่าไง แล้วเขาท้องแล้ว
พ่อ โอ้โห ไม่ทันได้พ่อตั้งตัวเลย ดีใจสองต่อ พ่อก็เลยบอก โอ้ยก็ยังดีที่พามาหาพ่อ ใช่ไม่หนีไปด้วยกันก่อนอะอะยังไงพ่อก็รักรัก
ทั้งหมีขาวทั้งรักรักทั้งลูกสะพ้ายก็มีคลิปต่อแล้วนะ
ว่าตกลงเนี่ยลูกสะพ้ายที่มาเนี่ย
ดูแล หมีขาวไม่สนใจแล้วนะลูก สะใภ้อะ อ้าวไอ้หมี ขาว ไอ้หมีขา ว หมีขาว ไปไหนไม่รู้พ่อเป็นคนป้อนข้าวป้อนน้ำดูแลลูกสะใภ้เองคิดดูแล้วกันนั่นน่ะสิเออแต่น่ารักนะพี่คนตาม TikTok นี่เยอะเลยค่ะ TikTok หุ่นสองห้าสามหนึ่งไอสิงไอสิง อยู่ดีๆพ่อก็มีหลาน
หมีขาวไปดูกันได้จ้ะ กลัวอย่างเดียว ไอ้หมีขาวไปหามาเพิ่ม กลัวอะไร คุณน่ะ คุณก็คุณก็อย่าเอานิสัยตัวเองไป หมีขาว